อีกหนึ่งคดีที่เมื่อวานนี้สารตัดสินออกมาแล้ว

เพราะว่าช่วงสงกรานปีที่แล้วปีหกศูนย์เนี่ย
มีคนแปดร้อยกว่าคนถูกลอยแพร่อยู่ที่สนามบิน
เพราะไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นตามที่สินแสโชกุลนั้นเขาสัญญาไว้
โอ้โหค้างคากันอยู่สนามบินนะฮะ

เราก็เกาะติดข่าวนี้มาตลอด
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปติดตามเลยนะ
สินแสโชกุลพร้อมพวกตกเป็นจำเลยสิบคน
ก็ถูกฟ้องร้องในคดีช่อกงประชาชน

เรื่องของสุรกากรเรื่องของภาษีด้วยนะครับ
เมื่อวานสารตัดสินออกมา
จำคุกจำเลยแต่ละคน สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปีคุณ
แต่ก็กฎหมายก็จำคุกสูงสุดก็คือ ยี่สิบ ปี
ก็สินแสโชกุลก็ต้องรับโทษไป ยี่สิบ ปีนั่นเองนะครับ

เบิกตัวนางสาวพระศิษย์อรินชลาพิษ
หรือว่าสินแสโชกุลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
กับพวกรวมสิบคนจากทันทะสถานหญิงกลาง

มายังสารอาญารัชดาเพื่อฟังคำพิพากษานะครับ

สินแสโชกุลตกเป็นจำเลยที่สอง

ซึ่งพวกนี้ก็มีจำเลยที่สำคัญนะครับ

หรือว่าคนนี้เป็นเพื่อนหญิงของสินแสโชกุล

ที่เป็นผู้ดูแลการเงินของบริษัท

เมื่อวานนี้เท่าที่ผู้สิทธิ์ข่าวของเรารายงานมา
แล้วก็เห็นสินแสโชกุลบอกว่าโอ้ผอมลงไปเยอะ
ไม่เหมือนแต่ก่อนที่ยังอวบอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากที่ได้ถูกคุมขังไป
แล้วก็เมื่อวานนำตัวมาขึ้นศาลถือว่าผอมลงไปเยอะนะครับ
ก็ความผิดร่วมช่อกงประชาชน
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
โดยเมื่อมาถึงสีหน้าของสินแสโชกุลเรียบเฉย
แล้วก็ไม่ได้แสดงความเคร่งเครียดแต่อย่างใดนะครับ
เมื่อถึงเวลาสารได้อ่านคำพิพากษาให้จำคุกสินแสโชกุล
กรรมการบริษัทเวลเอเวอร์จำเลยที่สอง
จำนวนทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปีนี่คุณที่สินแสโดน

ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
และร่วมกันจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ควบคุมฉลาก

ซึ่งเป็นความผิดตามพรบอาหารพศ๒๕๕๙
แต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงตามกฎหมายแล้ว

จำคุกสูงสุดก็คือ ยี่สิบ ปีนะครับ
อกจากนี้ยังได้สั่งปรับบริษัทเวลเอเวอร์

เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็เรื่องของริบสินค้าของกลาง
และจ่ายเงินรางวัลผู้จับกลุ่มร้อยละยี่สิบห้าของค่าปรับจำเลยที่หนึ่ง
เมื่อคดีถึงที่สุดด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านของนางสาวทัศน์ดาวสมัครกสิกัน
หญิงคนสนิทและถือว่าเป็นเลขานุการส่วนตัวของสินแสโชกุลเนี่ย

แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมบอกไปคนที่สำคัญก็เป็นจำเลยที่แปด
ก็คือนางพารินทรหงหิรันดักกอร์

ทั้งจำเลยที่ห้าและจำเลยที่แปดให้จำคุกจำนวน สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปี

ตามพรบการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนพศ สองพันห้าร้อย
แต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงตามกฎหมายแล้ว
ก็ให้จำคุกสูงสุดคือ ยี่สิบ ปีนะครับ
โดยสารมีคำสั่งให้จำเลยที่หนึ่งก็คือทางบริษัท
และจำเลยที่สามก็คือเพื่อนหญิงของสินแสโชกุล
แล้วก็เป็นเลขานุการของบริษัทของสินแสเอง
จำเลยที่แปดที่เป็นผู้ดูแลการเงินนะครับ
ชดใช้เงินคืนให้กับผู้เสียหาย
รวมทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
กว่าคนคุณที่ไปลอยแพร่ถูกลอยแพร่อยู่ที่สนามบินนะครับ
ก็จะได้รับเงินใช้คืน
พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ของเงินต้นสำหรับผู้เสียหายแต่ละราย
ก็นับแต่วันฟ้องคือวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา
รวมมูลค่าประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
จนกว่าจะชำระเสร็จ

ผู้ต้องหาเนี่ยสิบจำเลยนะ

จำเลยที่ห้าเลขาโดนไปแล้ว
จำเลยที่แปดผู้ดูแลการเงินโดนหนักไปแล้วนะครับ
ทีนี้จำเลยที่ สาม สี่ หก เจ็ด เก้า และจำเลยที่ สิบ
ก็คือนางมณฑยานิรันดรหรือว่าจันฉายนาคฤทธิ์มารดาของสินแสโชกุล
นายกล้องสรรแสงประพาลูกพี่ลูกน้องของสินแสโชกุล
นางประนอมพลานุสนเลขานุการอีกคนหนึ่งของสินแส
นางนิชมนต์แสงประพาป้าของสินแส และนางสาวสุดารัตน์อเนกนวล
รวมถึงนายโกวิทช่วยสัตว์สารยกฟ้องครับ
สำหรับคดีนี้นะฮะย้อนรอยกันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ
เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมถึงช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
สินแสโชกุลใช้ความน่าเชื่อถือจากการที่มีชื่อในวงการดูดวง
จนคนไปเรียกติดปากเหลือเกินว่าสินแสสินแส
แต่ว่าใช้คำนี้แล้วก็ใช้ธุรกิจของเธอมาหลอกลวงเหยื่อ
สมัครเป็นสมาชิกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลักษณะเครือข่ายลักษณะลูกโซ่
แล้วก็จัดโปรโมชั่นไงคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นในราคาประหยัด
โดยให้เหยื่อจ่ายค่าตัวเครื่องบินเพียง เก้าพัน บาท
ซึ่งหลายคนตอนนั้นโอ้โหตกออกตกใจเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน
ไปญี่ปุ่นทีจริงต้องจ่าย สามหมื่น สี่หมื่น ใช่ไหม
แต่ครั้งนั้นคนเป็นสมาชิกจ่าย เก้าพัน บาท ก็เลยแห่กันจะไป
และสินแสเองก็จะเป็นคนออกเงินซื้อในราคาตัวละ สองหมื่น

โดยหน้าที่ของเหยื่อก็คือการไปสร้างภาพลักษณ์ให้กับบริษัท
เพื่อให้คนสนใจสมัครสมาชิกต่อกันไป
พร้อมกับโอ้อวดด้วยว่าการเที่ยวครั้งนี้

เพื่อเช่าเครื่องบินส่วนตัว สิบเอ็ด ลำนะคุณ
เครื่องบินเหล่านี้จะมารับสมาชิกทุกท่านนะคะ
ใช่ยังจำได้อยู่เลยพวกคลิปเสียงคลิปวิดีโอที่เขายืนยันว่า
มีจริงขอให้ทุกคนสบายใจได้

แล้วคนไปรอกับความหวังบางคนไปกันเป็นครอบครัวเลยนะ

กรุ๊ปแรกก็ สิบถึงสิบห้า เมษายน ปี หกสิบ
อีกกรุ๊ปหนึ่งก็ไปเที่ยวสงกรานเหมือนกัน

ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่งของสายการบินคาเทแปซิฟิก หก ลำ

ก็มีผู้โดยสารมีประชาชนหรือว่าเป็นสมาชิกเหล่านี้ที่จะไปกัน

ไปรอขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไร้เงาสินแสไร้เงาเที่ยวบิน

บอกว่ารอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเครื่องมา สุดท้ายไม่มานะครับ และคดี
คดีที่ถูกฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของพรบคอมกับเรื่องของสุรกากร
ใช่ไหมครับเพราะว่ามีการตรวจสอบว่าระหว่างวันที่หนึ่งมีนาคม
ถึงสิบ เมษายนปี หกสิบ สินแสโชกุล
จำเลยที่สองยังได้ลักลอบนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
เข้ามาในราชนาจักรหลายครั้งหลายหน
รวมมูลค่าสินค้าและก็อากรสแตมกว่า เก้าแสนกว่าบาท
ก็ถูกลงโทษตามพรบคอมแล้วก็พรบศุลกากรด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยโอ้โหมีหลากหลายคดีนะ
ของสินแสโชกุลในครั้งนั้น หก คดีหมายจับ สามหมายจับ
รวมไปถึงเปลี่ยนชื่อนามสกุลอีกสิบครั้ง
ครั้งนี้ก็สารตัดสินรับโทษกันไปนะครับ